เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรำก็เหมือนกันนะว่า ไม่น่าเชื่ออยู่ดีไม่คาดคิดไง
กลุ่มวัยรุ่นก็นั่งคุยกันอยู่ริมถนนเป็นสิบคนเลยนะ
รถกระบะพุ่งมาคนขับหลับในพุ่งชนเข้ากลุ่มวัยรุ่นที่นั่งกันอยู่
อยู่กันริมถนนอะกระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทาง
เจ็บเป็นสิบนะคะแล้วก็เสียชีวิตด้วยหนึ่งคนเนี่ยเนี่ย
กวาดเลยอะ พุ่งไปแบบนี้เลย บางทีไม่คาดคิดไง
คิดว่าอยู่ไหลทางอยู่ริมถนนแล้วก็ปลอดภัย เนี่ยดูจังหวะนี้สิ อืม
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะกระบะอีซูซูสีขาวพุ่งชนเลยอะค่ะ
เนี่ยกระเด็นกันคนละทิศคนละทางเลยอะค่ะตำรวจสพนางรองจังหวัดบุรีรำได้รับแจ้งนะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่สยามรวมใจปู่อินนางรอง
ที่เกิดเหตุเป็นสามแยกทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคนางรอง
ถนนนางรองชำนิมุ่งหน้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
บริเวณหน้าร้านยางพบรถกระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตูไปจอดอยู่นะคะ
รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มกระจายเกลื่อนถนนนะคะเนี่ยนับนับดูรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หกคัน
ขออนุญาตย้อมสีนะคุณผู้ชมแล้วคนเจ็บนอนอยู่ที่พื้นแบบเนี้ย
สีขาวจอดขวางถนนอยู่มีคนติดอยู่ท้ายรถเก่งหนึ่งคนค่ะ
อืมเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้จากการตรวจสอบนะคะ
คนเจ็บสิบสองเจ็บหนักสาหัสสี่คนแล้วคนที่อาการสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตคนหนึ่ง
ชื่อว่านายปฏิพานกมลกลางอายุยี่สิบปีค่ะเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปพบกับนายเสน่ห์กำแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เขาเล่าให้ฟัง ว่าช่วงตีสี่เมื่อวาน เลิกงานจากการเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ก็เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหกเจ็ดคนนั่งคุยกันเสียงดังหน้าร้าน
ก็เลยเข้าไปบอกว่าให้คุยกันเบาหน่อยแยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้ว
ระหว่างที่กำลังจะเดินไปบอกเนี่ยค่ะรถกระบะพุ่งมาเลยคุณผู้ชมพุ่งมาเร็วมาก
แล้วก็ชนกลุ่มวัยรุ่นจนกระเด็นตามคลิปเนี่ยค่ะส่วนตัวนายเสน่ห์เนี่ยนะ
เหลือไปเห็นรถกระบะไง นายเสน่ห์หลบทันแต่เห็นคาตาก็คือรถกระบะคันนี้ ค่ะ
พุ่งชนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ จากนั้นนะคะนายเสน่ห์กับเพื่อนก็เลยเข้าไป
ไปคุยกับคนขับรถกระบะนะว่าทำไมถึงพุ่งชนแบบนี้นะ
คนขับกระบะบอกว่าก็ดื่มเหล้ามานิดหน่อยแต่ไม่ได้เมา
ส่วนเรื่องที่รถกระบะขับมาชนกลุ่มวัยรุ่นเพราะหลับในหรือเปล่าเนี่ย
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าคนขับกระบะก็ยังมีสติอยู่นะคะ
ก็ไม่ได้เมาเท่าไหร่เป็นไปได้ว่าอาจจะหลับใน
แล้วก็พุ่งชนอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
พูดว่าเขายอมรับผิดชอบทุกอย่างแกก็เสียใจอยู่
แกก็ร้องไห้ ไปนอนชักดิ่งชักงอกับไอ้ยาง

ไม่เมาครับกลัวเขาเก่งจะรับในนะมากกว่า

แล้วก็เลยเลยเลยพี่ก็ว่าทำไมแกทำอย่างงี้

ก็เลยบอกว่าทำไมแกไปทำอะไรงี้
คนเจ็บนอนเกินการเลยป่ะ
ผมก็เสียใจครับพี่พี่ผมขอโทษแกก็ร้องไห้ด่า

บ่อนเขามียางรถนอนชักนั่นแหละ

ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่วัดขุนกล้องด้วยนะคะ
ที่วัดนี้ก็เป็นวัดจัดงานศพของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แหละค่ะ
ไปพูดคุยกับนายวิชิตวงหมั่นอายุสี่สิบสามปีเป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตายนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่กับลูกเลี้ยงมาเนี่ยห้าปีแล้ว
ส่วนแม่ของผู้ตายไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลี
เขากับผู้ตายก็เลยอยู่กันสองคนค่ะ
ถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกันแต่ด้วยความที่อยู่กันมานานอะเนาะ
แล้วลูกเลี้ยงเขาเองก็ผูกพันรักแล้วก็เคารพเขาด้วย
เขาเลยรู้สึกว่าจะลูกเลี้ยงหรือลูกอะไรเขาก็เลี้ยงมา
ก็ลูกเขาเขาก็รักเหมือนลูก
วันเกิดเหตุค่ะผู้ตายออกจากบ้านตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอนางรอง
จนกระทั่งตีสี่โทรศัพท์ดังขึ้น
เสียงปลายสายบอกกับเขาว่าลูกถูกรถชน
ตอนนั้นเนี่ยในใจไม่คิดว่าลูกจะตายนะคะ
ก็เลยให้หลานกับพี่สาวไปดูเพราะว่าตัวเขาเนี่ยติดธุระ
ต้องพาลุงไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
พอช่วงบ่ายอะค่ะพี่สาวโทรมาบอกว่าลูกอะไปแล้วนะ
ครั้งแรกที่ดินเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
คิดแค่ว่าแล้วจะไปบอกกับแม่ยังไง แม่เขาจะโทรมาทุกวันต้องให้ผมดู
กลับมาจากบ่ายสองโมงผมถึงรู้ว่าเสีย ครับ ครับผมมาจากโรงพยาบาลบ่ายสองโมงมันก็พูดไม่ออกเลยมันแล้ว ถ้าเราเคยอยู่ด้วยกันผูกพันนะ บ่ายสองโมง วันนี้เนาะ ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเราเนาะ ครับ ขอโทษนะพี่ครับคือ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเราเนาะเราก็รักเขาเหมือนลูกแท้ๆเลยใช่ไหม ใช่ครับ ความผูกพันครับ
ซึ่งตัวผู้ตายมีลูกสาวนะคะอายุสองขวบ

คือผู้ตายเขาแยกทางกับภรรยา
แล้วจริงแล้วในวันจันทร์ที่เก้ากันยายนนี้
จะเป็นวันเกิดของลูกสาว
อายุสามขวบแล้วผู้ตายเคยบอกว่าเนี่ยจะเก็บเงินนะซื้อของขวัญให้ลูกสาว
แล้วเดี๋ยวจะให้พ่อเลี้ยงไปส่งจะเอาของขวัญไปให้กับลูกสาวด้วยมือตัวเอง
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตก่อนจะถึงวันเกิดลูกสาวเนี่ยค่ะ
อีกสองวันก็ถึงวันเกิดลูกแล้วอะค่ะแต่กลายเป็นว่าวันเกิดลูกสาว
จันทร์ที่เก้ากันยายนกลายเป็นวันชาปนกิจของผู้ตาย
ความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจสพนังรองแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะสามข้อหาค่ะ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถประมาทจนทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะคะ